คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้นะคะชาวเน็ตบอกว่าเกินไปไหมนะคะ
ผู้ชายสองคนอ้วนผอมค่ะขับรถยนต์มาคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าคุณลุงขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉียวเข้ากับกระจกมองข้าง
สองคนลงมาเลยค่ะเรียกเงินบอกว่าขอสองพัน
ลุงบอกว่ามีพันเดียวได้ไหมสองคนไม่ยอมแล้วไปทำร้ายร่างกายลุงแบบนี้ค่ะ

นี่คือเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะคะไปตรวจสอบมาแล้วเห็นไหมคะ
พร้อมกับระบุเรื่องราวเล่าประมาณบอกว่าลุงเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาติดไฟแดงที่หน้าโรงพยาบาล
แล้วรถจักรยานยนต์ของลุงเนี่ยเกิดไปเฉียวเข้ากับกระจกมองข้างของรถเก๋ง
แต่ไม่ถึงกับแตกรั้วหัก คนขับรถเก๋งลงมาเลยค่ะบอกลุงเอามาเลย สองพัน สองพัน ค่ะเป็นค่าเสียหาย สองพันนะ
ลุงแกบอกว่ามีพันเดียวได้ไหม
วัยรุ่นสองคนไม่ยอมนะคะ
ลุงก็เลยตัดบทบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมลุงไม่มีจ่ายหรอกนะ
งั้นก็เรียกตำรวจนี่แหละค่ะ
พอลุงเตรียมจะกดโทรศัพท์เรียกตำรวจเท่านั้นแหละค่ะ
ปรากฏว่าวัยรุ่นคนผอมตัวผอมค่ะ
โทรศัพท์จากมือลุงไปเลยนะคะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายลุงทั้งตบทั้งต่อยทั้งถีบ

จะไปหยิบอาวุธใต้รถมอเตอร์ไซค์ของแกมา
แล้วนี่สุดท้ายอ้วนผอมจอมซ่า
ขับรถยนต์ของตัวเองหลบหนีไปเลยนะคะ

เดี๋ยวจะมีจังหวะหนึ่งลุงพยายามไล่
ไล่ทุบกระจกรถของของรถเก๋งคันนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายอ้วนผอมจอมซ่า
สองคนนี้ก็เอามือถือของลุงติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้วไม่ค่อยโอเคค่ะ
ไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแรงเลยนะคะ
ส่วนใหญ่แนะให้ลุงไปแจ้งความ
เพราะลักษณะแบบนี้เข้าข่ายคือการโชคทรัพย์

นี่มันปล้นกันชัดเลยนะพวกตบทรัพย์แน่
บางคนก็ชื่นชมคุณลุงนะคะบอกคุณลุงใจสู้มาก
แต่คราวหน้าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าไปสู้กับเขาเลย
เพราะก็ไม่รู้ว่าเขามีอาวุธติดไม้ติดมือมาบ้างหรือเปล่า
คุณลุงเองนั่นแหละอาจจะได้รับอันตรายนะคะ

นักข่าวของเราคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะลงพื้นที่เลย
ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
บริเวณหน้าร้านอะไหล่ยนต์ร้านอาหารแช่แข็ง
บนถนนเอกชัยตำบลมหาชัยของจังหวัดสมุทรสาครตรงนี้นะคะ
ก็เป็นจุดเดียวกับที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดในคลิปเมื่อสักครู่นะคะ
พบว่ามีกล้องวงจรปิดของร้านร้านนี้เท่านั้นเลย
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเจน
ทางเจ้าของร้านเปิดภาพกล้องวงจรปิด
ให้ทีมข่าวของเราดูทั้งก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุเพิ่มเติมด้วย
กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจับภาพรถเก๋งสีดำคันนี้นะคะ

ตอนแรกขับนำหน้ารถจักรยานยนต์ของคุณลุงมาก่อน
ก่อนที่จะมาจอดตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วมีชายรูปร่างลักษณะท้วมเสื้อสีขาวสะพายกระเป๋า
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ของลุงที่ถูกทำร้ายจอดอยู่นะคะ

จอดอยู่ท้ายรถคันนี้นะคะ
คุณลุงเนี่ยรถของแกจอดอยู่ท้ายรถยาริสนะคะ
ขณะที่ลุงถูกทำร้ายเนี่ย

คือคุณลุงลงมาคุยกัน
ผู้ชายรูปร่างผอมสูงก็ลงมาจากรถเก๋งมายืนคุยกับลุง
แล้วพากันเดินไปที่ดูกระจกฝั่งคนขับ
นะคะยืนคุยกันสักพักหนึ่ง
ลุงเจ้าของรถจักรยานยนต์ก็พยายามจะโทรศัพท์

โทรศัพท์มือถือของลุงแล้วก็ฟาดเข้าไปที่ศีรษะของลุง

ที่ลุงจะพยายามต่อสู้แล้วก็กลับเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่ครู่หนึ่ง
ผู้ชายรูปร่างผอมก็เฟี่ยงโทรศัพท์ลุงค่ะใส่ลุงนะคะ
จากนั้นจังหวะนี้ผู้ชายรูปร่างทวมขึ้นรถเก๋งไปเลยค่ะ
ก่อนที่จะลงมาจากรถแล้วใช้เท้าเนี่ย
ถีบไปที่ศีรษะของลุง
จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปเปิดท้ายรถจักรยานยนต์เหมือนกับจะเอาอะไรออกมา
ผู้ชายสองคนนี่จังหวะนี้นะคะขึ้นรถหลบหนีไปเลยนี่
แกก็พยายามจะฟาดรถยาริสของผู้ชายสองคนนี้นะคะ
ซึ่งลุงที่ถูกทำร้ายเนี่ยบาดเจ็บนะคุณผู้ชม

ก่อนที่จะเดินมาขอความช่วยเหลือจากร้านอาหารทะเลแช่แข็งค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันไปดูลุงนะคะ
แล้วก็ ช่วยกันโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำตัวคุณลุงเนี่ย

พนักงานที่ออกไปช่วยเหลือเล่าบอกว่า
ช่วงเวลาสักประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งคืนนั้นเนี่ย
ปกติย่านนี้เริ่มปิดกันหมดแล้วนะร้านรวงต่าง
แต่วันนั้นเธอยังทำงานอยู่ในร้าน
จู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายกับใครทุบอะไรสักอย่างเสียงดังมาก
จากนั้นคุณลุงที่ถูกทำร้ายร่างกายก็เดินเข้ามาเคาะประตูเรียก
เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนคนทุบอะไรมันดัง ปังปังสองสามครั้งอะ อ่าแล้วพอสักพักก็เจ้าตัวเขาจะวิ่งมาหน้าร้านตะโกน บอกช่วยผมด้วยผมโดนตีหัว ก็ ก็มันจะอาบช่วงนี้เพราะว่า เขาโดนเขา อืม อืม อืม คือเลือดอาบเลยไหมคะ อ่า
ไม่เห็นก็คือพอเขาเดินออกไปก็เลยบอกเรียกน้องเขาออกมา
ก็เห็นเขาแค่คนเดียว
เขาบอกเขาโดนตีหัวคือเหมือนว่าเขาไปเฉียวกระจกรถกัน

คือเขาก็บอกว่าจะโทรหาแฟนก่อนอะไรประมาณนี้
อืมทีนี้คุณผู้ชมเรามีโอกาสไปคุยกับกู้ภัยนะคะ
กู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
คนที่ไปช่วยคุณลุงนำตัวคุณลุงส่งโรงพยาบาล
ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตอนนั้นไม่พบกลุ่มคนร้ายที่ทำร้ายร่างกายคุณลุงแล้วนะคะ
ก็เลยนำตัวคุณลุงไปส่งที่โรงพยาบาลลุงเองก็อยู่ในอาการตกใจมีบาดแผล
แล้วก็พยายามที่จะเล่าเรื่องราวให้กับทางกู้ภัยฟังนะคะ
ว่ารถเก๋งไม่พอใจที่ลุงขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวกระจกของรถเก๋ง
แล้วก็มีการเรียกค่าเสียหาย สองพัน บาทแต่ลุงไม่มีให้
สุดท้ายถูกทำร้ายร่างกายกู้ภัยบอกว่าแหม
แทนที่จะพูดคุยกันดีๆไม่ไม่ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือขนาดนี้มั้งคะ
พอไปถึงก็คือเจ็บแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วเหลือแต่คุณลุงคนเจ็บอย่างเดียว
อย่างนั้นนะพี่ก็จะใจร้อนไปหน่อย ใช่ครับ
แต่ว่าก็มองว่าไม่น่าจะทำร้ายกันขนาดนี้ ใช่ครับไม่น่าจะลงมือขนาดนี้
เพราะว่าลุงดูเหมือนลุงอายุน่าจะเยอะแล้วนะสี่สิบกว่าเพราะว่า เหมือนเขาไม่ค่อยมีแรงเลยตอนนั้น
ลุงบอกว่าลุงได้แผลจากล้ม ไม่รู้ว่าล้มเพราะว่าโดนถีบหรือว่าไงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าลุงบอกว่าเดี๋ยวว่าได้แผลตอนล้มแล้ว ก็คือมีแผลฉีกขาด
นักข่าวพยายามไปตามคุณลุงที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะสุดท้ายเจอนะคะ
คุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณลุงฉลองบุตโลค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมโชว์บาดแผลที่บริเวณศีรษะนะคะ
สรุปแล้วเย็บไปทั้งหมดสามเข็มด้วยกันค่ะ
คือคุณลุงก็พยายามที่จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
รับว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวเข้ากับรถเก๋งคันดังกล่าวจริง
บริเวณสี่แยกไฟแดงห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เฉียวจนกระทั่งกระจกเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยขยับ
แต่ไม่ถึงกับว่า หักหรือว่ามีร่องรอยเสียหายเยอะแยะอะไรนะคะ
สุดท้ายพากันลงมาคุยตรงจุดเกิดเหตุ
คุณลุงบอกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่จ่ายเงินแต่บอกกับชายสองคนไปว่า
มีเงินเพียงหนึ่งพันห้าร้อยบาทเดี๋ยวขอโทรศัพท์หาภรรยาก่อน

พร้อมกับโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วย
แต่ปรากฏว่าสองคนเขาไม่พอใจ
รุมทำร้ายร่างกายลุงแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่ไปเปิดเบาะรถเนี่ย
เปิดไปเพื่อไปหยิบประแจเครื่องมือช่างที่พกติดรถไว้

ไม่ได้คิดว่าจะมาทำร้ายร่างกายสองคนนั้น
หรือว่าทำร้ายทรัพย์สินรถยนต์เขาให้เสียหายนะเอาฟังเสียงลุงเล่าหน่อยค่ะ ทีนี้ผมเลยโทรหาแฟนแฟนก็บอกว่าแม่ พ่อขับรถเฉียวชนรถไอ้กระจกรถ

ผมก็คิดได้
เออในรถผมน่ะมันมีไปแก้ข้อไม้อยู่ที่ผมไป

ผมก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวครับเราเป็นคนทำมาหากิน
เรามาเจอเห็นเห็นเห็นแบบนี้แล้ว เราดูแต่คลิปมีแต่คนอื่นเขาเป็นอย่างนั้น
มาเจอตัวเองโอ้โหผม ไม่รู้จะพูดยังไงอะ คือตามจริง
ใช่ครับสังคมน่ากลัวมากเลยทุกวันเนี่ยเนี่ยมีอะไรอะ ใจเย็นๆคุยกัน ดีกว่า
สังคมน่ากลัวมากคุณลุงบอกนะคะใจเย็นมีอะไรค่อยคุยกันนะคะ
คุณลุงบอกว่าถึงแม้ว่าจะเจ็บตัวเย็บไปสามเข็มด้วยกัน
แต่ไม่ได้ติดใจไม่ได้แจ้งความนะคะแต่ถึงอย่างไรก็แล้ว
แต่อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นมาให้ได้
เพราะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้กับใครอีกนะคะ
อันนี้มุมของลุงฉลองนะ อ่าถ้าวัยรุ่นสองคนนี้กับรถคันนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
ถ้า อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะก็บอกเข้ามากันแล้วกัน
เผื่อมันไม่ใช่มุมนี้นะมันเป็นอีกมุมนึงมันมีเรื่องราวอีกอย่างหนึ่ง
อะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าในมุมของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับทุกผู้ชม